สู้ตายค่ะ

อืม พร้อมไหม พร้อมค่ะ
ไป ไป
ลุย เฮ้ยแต่คุณหมอกินเก่งโคตร เป็นไง

ชื่อละ ไหนไหนไหนฝั่งตรงข้ามเหรอ นี่นี่นี่เห็นละ ฝั่งตรงข้าม

น้ำเต้าหู้ หำหู้เหรอ?
ทีมคุณพระกุ้งวางเงินไว้จำนวน สามร้อย บาท
ร้านที่สามร้านหำฮู้
ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้ต้มยำแห่งแรก

เป็นเมนูสุดครีเอทีฟที่สะเทือนวงการก๋วยเตี๋ยว
ด้วยน้ำซุปที่ทำจากน้ำเต้าหู้
ซึ่งเป็นเมนูแปลกใหม่ในราคาเบา

ขอเลยฮะขอของผมด่วนเลยฮะ

ก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้ไปแล้วลงลงลงลง

ครับอะไรครับเนี่ย ครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำเต้าหู้ขาว

จะได้เมนูต้มยำน้ำเต้าหู้หกชาม

ชามกินแล้ว เกี่ยวไหมฮะเราใช้มือ

และเมนูที่เลือกมาให้ทานในวันนี้คือ
เมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มยำสุดครีเอทีฟ
เพราะน้ำซุปทำจากน้ำเต้าหู้
ซึ่งเป็นเมนูแปลกใหม่ของไทย
เมื่อทานจะให้กลิ่นหอมของน้ำเต้าหู้
แต่มีรสชาติจัดจ้านแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำ

คุณจะได้พบกับมิติใหม่ของรสชาติ

จนกว่าจะได้ลองด้วยตัวเอง
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินไว้จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
มันมาแล้ววะมันมาแล้ววะ
หนึ่งพันห้าร้อยตรงไหนอะตรงไหนอะ พันห้าร้อย

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วโต๊ะว่างแล้ว

โต๊ะว่างแล้วโต๊ะว่างแล้ว มามา

ทีมของคุณกอล์ฟมาถึงล่าช้ากว่าคุณพระกุ้ง
และเขาได้ลงเงินในจำนวนที่มากกว่าคุณพระกุ้งถึงห้า
เท่า เรามาดูกันว่า เขาจะสามารถเอาชนะคุณพระกุ้งได้หรือ
ไม่ อืมความ signature signature อืม มีความเต้าหู้อยู่ โหหมูนุ่มมาก อืม แปลกไหม
หนึ่ง ผมขอใช้ตัวช่วยครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
ผมยินดีให้ความช่วยเหลือคุณทันทีครับผม คุณจะต้องรับข้อความต่อไปนี้จากทีมงานของผมครับ
ผมมีข้อแม้ว่าคุณจะต้องยื่นให้ลูกทีมของคุณ ให้เขาเป็นคนอ่านข้อความต่อไปนะครับ
ครับผม หนึ่งสองสามเอาเลย
โปรดเปรียบปรุงแปลงโปรดโปรยปราง
ปรบมือประสบประเจนประทัดประทีปประทวง ประมาณประมาทประเปลือง ประปรุงปรบมือประปราย ดีมากเลย จบแล้ว ถูก
ชัดทุกรอเลยครับ ลดให้ครึ่งหนึ่งจากที่คุณม
ทั้งหมดครับ โอ้โหโอเคขอบคุณครับเชฟ

มามามาจับมาจับมาจับมา
และตอนนี้ทั้งสองทีมพยายามที่จะคว้าชัยชนะในครั้งนี้
ด้วยทุกวิธีที่พวกเขาจะทำได้
เพื่อให้ไม่ต้องพบกับบทลงโทษสุดโหด
ที่รอพวกเขาอยู่

สามเหลือสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปาพี่สบายมาก
ไปก่อนนะไปก่อนนะวันนี้ไปก่อนเว้ยไปก่อนนะคุณหมอไป อื้อหือขอบคุณครับพี่อร่อยจริงๆ ไปพี่ โอเคฮะเราต้องรีบฮะเอาให้ชนะ เอาให้ขาดเอาให้ขาด เอาให้ขาดเลยพี่ ไปนั่งรอเลย และตอนนี้ทีมของคุณพระกุ้งได้เดินทางออกจากร้านสุดท้ายก่อนเพื่อ
ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้

กลับรถเหรอ พี่ก็ตายเลยใช่ไหมคะ พี่ไม่ไหว หนึ่งสอง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ

ไปเร็ว โอ้ย
สู้สู้ ตายครับ ถึงแล้ว

บอกเลยว่าเทปนี้คือทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่น

ไปเข้าไป ไม่มีอะไรมุกเก่าชิบเป๋งเลย นี่
ไปเร็ว เร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆเลย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว

เฮ้ยช่วยด้วยหนึ่งในได้

ไม่มีแรงแล้ว เอาข้าม

ยินดีด้วยครับ เขาหลงทางครับ

อ่า

มาถึงกันแล้วเหรอครับ อะไรเนี่ย

เขาหลงทางครับ แต่เขามาก่อนคุณครับ อะ
ก็พูดมาเลยว่าเขามาถึงแล้ว
ในฐานะที่คุณเข้ามาเป็นทีมที่สองนะครับครับผม
ผมมีรางวัลปลอบใจให้
มันคือวัฟเฟิล

คงมาแค่ชิ้นสองชิ้นแหละรายการเนี้ย
วอฟเฟิลนะครับจำนวนทั้งหมด สี่ จานครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟเชฟ บางทีเราก็พูดสร้างภาพ อะเดี๋ยว
ท่าทางแล้วเนี่ยคุณกอล์ฟและหญิงออสน่าจะพร้อมแล้วนะครับ

เชิญรับบทลงโทษได้เลยครับ
เย็น เลยข้างในเชิญฮะ เอาออสกินตามสบายนะไม่ต้องเกรงใจ พี่เชิญครับ ค่ะ
ของหวานแล้วทานของคาวแล้วก็ต้องทานของหวานนะครับ
โหกิมมิกไหนเนี่ย แต่สุดยอดมาก เดี๋ยว
เอาปานี่ปานี่พอนะคะ เบาๆ เบา อ๋อ

โชว์เลย โอ้
แล้วพบกับผมนะครับเชฟอาร์ตและหัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับ
คุณพลากุ้งและคุณก๊อฟเบญจพลครับ
ที่จะพาลูกทีมไปทำภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดาครับ
พบกับเราได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
กินให้ไว ไปให้ถึงครับ

เร็วฝั่งเราบ้าง